เมื่อวานนี้พี่หนุ่ม มีการแบบว่าคุยกับ คุณโอดิน เออ ได้
เพราะว่ามีกระแสออกมาก่อนอันนี้ที่มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา
แล้วก็พูดเหยียดชาวอีสานนะคะ
ทีนี้เนี่ย นอกจากมีประเด็นร้อนแล้วทางพี่หนุ่มเอง
เขาก็เลยมีการเข้าไปเมื่อวานนี้เนี่ย
เขาถูกพาดพิงจากน้องที่ชื่อโอดิน

ดขึ้นมาแล้วก็กล่าวขอโทษพี่หนุ่ม
บอกว่าผมโอดินนะที่พี่ พูดถึงพี่หนุ่ม
ผมแค่ขึ้นมาจะขอโทษพี่เขา
ผมขอโทษจากใจนะครับผมไม่ได้ตั้งใจพูด
ผมปากหมาพูดไปไม่ทันคิดขอโทษครับ

บอกว่าไม่เป็นไรครับเข้าใจโอดินพูดต่อ
บอกว่าส่วนเรื่องคนอีสานที่คนไปลงว่า
ผมด่าคนอีสานด่าลิซ่าคือผมไม่เคยด่าลิซ่า
หรือด่าคนอีสาน ใครบอกว่าผมไปด่าหาคลิปมา
โอดินพูดอย่างนั้นนะคะผมเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มแต่ไม่ได้อยู่ตอนที่เขาพูดถึงลิซ่า ผมไปอยู่ตอนที่เขาพูดถึงรายการโหนกระแสผม อืม
ก็เลยไม่ทันคิดพูดชื่อพี่หนุ่มออกมา งานนี้พี่หนุ่มก็ตอบกลับไปบอกว่าไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ยคือคนที่ชื่อเม้งพูดใช่ไหม
หนุ่มก็ถามนะก็เป็นคนชื่อเม้งนี่แหละเนอะ
โอเคไม่เป็นไรของพี่พี่ไม่ติดใจ

พี่หนุ่มตอบแบบนี้ ค่ะ จ้ะ ไหนพอแล้ว สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา